มาดูเรื่องถุงยางชีพที่เป็นเหตุ
ทำให้มีการแคปแชทไลน์
แล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจนะคะ

ทำนองน้อยใจเรื่องการแจกถุงยางชีพช่วยเหลือน้ำท่วม

มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ
นี่มึงทำมาจากแม่เลย นี่ มาจากแม่เลยมึงจ๊ะ มึงมาจากแม่เลยมึงจ๊ะ อะไรในบ้าน เอาในบ้านทำอะ
ทำอะไรในบ้าน ใครแรง ใครแรง ใคร นี่มึงพิมพ์ นี่ มึงพิมพ์นี่ ใครเจอมึงเหรอเจอมึง นี่เจอมึงนี่ นี่สักยานี่ นี่กลุ่มนี้ ไหน น่ะโยน จะกลุ่มไหนในบ้าน ว่าว่าว่า
เนี่ยค่ะก็มีคนไปอธิบายที่มาของคลิปนี้นะคะ

คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยจริงเขาอยู่อีกตำบลหนึ่ง
แต่บ้านพ่อเขาอยู่ในเขตรับผิดชอบของผู้ใหญ่บ้านคู่กรณี

ไปให้บ้านเลขที่นั้นสองถุงพี่ชายพี่สาวของคนที่ถูกทำร้ายก็ยังได้
ที่เป็นบ้านหลังเดียวกันแค่แยกออกมาอีกซองของบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ยังให้แต่ผู้ชายที่ถูกทำร้าย
อาศัยอยู่อีกตำบลแล้วไปพิมพ์แชทในลักษณะต่อว่า
สมต่อว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ก็ทำแบบนั้นก็ตั้งคำถามบอกทำถูกหรือไม่
นะคะก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะทีมข่าวเราติดต่อไปที่ประหลัดอำเภอ
ท่านบอกว่าคุยกับผู้ใหญ่บ้านในคลิปแล้ว
ซึ่งชี้แจงว่ามาจากการมอบถุงยางชีพ
ช่วยน้ำท่วมยืนยันว่าแจกให้ทุกคนเท่าเทียมกัน
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านก็เอาหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคู่กรณีในข้อหามินประมาท
ส่วนชายที่ถูกทำร้ายร่างกายก็ไปโรงพยาบาลตรวจเช็คร่างกายแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวรอทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ